ไปดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวนะครับไม่ใช่ฝั่งนางงามนะฝั่งสายแร็ปเปอร์อย่างน้องมิลลิค่ะบอกเลยว่าสุดปังเป็นปีของเธอจริงเลยนะฮะตั้งแต่ปล่อยเพลงออกมาเนี่ยปล่อยมาสองเพลงนะแต่ว่าดังจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการแร็ปเปอร์เลยก็ได้เนี่ยปล่อยออกมาสองซิงเกิลนะฮะ
กับ The New York Times นะคะบอกว่าเตรียมจะมีโปรเจกต์ใหม่กับน้องมิลลิค่ะ แล้วก็ได้ FaceTime คุยกับทีมงานที่ไทยเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่าความแบบแปลกประหลาดมันอาจจะเป็นสิ่งที่เวียดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบขนาดภาษาที่แบบภาษาคนไทยยังแบบพูดอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฝรั่งฟังก็น่าจะงงอยู่หนูจะให้เขางงว่าแบบสุดปังคืออะไรอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ถึงคำว่าสุดปังของเราอะเนาะแล้วก็อยากจะทำให้เขารู้จักภาษาไทยมากขึ้นด้วยค่ะ
เพื่อที่จะให้พร้อม จริงอันนี้คือพร้อมแค่ใจศักยภาพอาจจะยังไม่พร้อมก็ต้องพัฒนาขึ้นค่ะ
เห็นเธอแบบนี้อายุ สิบแปด เองนะคุณผู้ชมนะ ความสามารถล้นเหลือมากๆเลยค่ะ